ท่านผู้ชมครับที่พระนครศรีธุยานะครับพ่อตาวัยสี่สิบแปดปีโมโหลูกเขยฮะ
ชอบทำร้ายลูกสาวเหลือเกินทำร้ายจนแบบฟกช้ำดำเขียวไปหมด
บุกไปหาถึงที่อู่ซ่อมรถที่ลูกเขยทำงานอยู่ โอ้โหเตะต่อยนะ
คือเอาจนแบบลูกเขยสลบคาที่อะนะครับ
พอแล้ว พี่ มันเรื่องอะไร

ทำร้ายลูกสาวนะครับนายประสิทธิ์กฤษสุวรรณนะฮะ
อายุสี่สิบแปดปีนะครับชายเสื้อสีดำกางเกงขาสั้นสีดำนะฮะ
บุกไปอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์อู่หนึ่งที่ตะบนสามเรือน
อำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ คนที่ถูกทำร้ายชื่อนายวัชรกรสุทธจิตนะฮะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับเสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีน้ำตาลนะครับ
เป็นลูกเขยของนายประสิทธิ์นะฮะ ก็ตามภาพแล้วฮะ อืม
ผู้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยคือเจ้าของอู่นะค่ะ
เขาก็พยายามตะโกนห้ามนะแต่ว่านายประสิทธิ์ก็บอกว่าอย่ามายุ่งนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
คือตอนแรกเนี่ยที่มีการเผยแพร่คลิปนี้ ก็ยังไม่มีใครรู้ว่า สาเหตุมันคืออะไร
แต่นี่ครับนายวัชรากรเนี่ยก็หนักนะฮะ
ต้องเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
จุดเกิดเหตุนะครับ นี่ฮะร้านแห่งนี้ครับ ก็ไป จะไปคุย
เรื่องนายวัชลากรนี่แหละนะว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
ที่ถูกทำร้ายในคลิปเนี่ยเราเจอเขานะฮะเราเจอเขานะครับวันนี้นะครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
นั้นเขาทะเลาะกับแฟนสาวในร้านซ่อมรถนี่แหละ
มีปากเสียงกันเรื่องหึงหวงที่แฟนสาวคุยกับผู้ชายคนอื่น
อันนี้เขาอ้างกับเรานะ วัชรากรเขาบอกกับเราแบบนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนนั้นถูกแฟนสาวดึงผมเขาก็เลยยกตัวแฟนสาวขึ้นมาแล้วทุ่มลงพื้น
หลังจากนั้นมันก็เกิดการชุลมุนกันขึ้นแล้วมีคนมาห้าม
นี่คือวัชรากรนะฮะร่องรอยบาดแผลที่พ่อตามาทำร้ายนะ
เขาก็ให้เราดูนะครับพอมีคนมาห้ามเนี่ย
วัชรกรบอกว่าแฟนสาวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปให้พ่อมาเคลียร์
แล้วแฟนก็กลับบ้านไป จนกระทั่งตอนค่ำ พ่อตาก็คือนายประสิทธิ์ ค่ะ
ก็มาที่ร้านนะฮะ ก็มาถามหาเขา แล้วก็ลากตัวเขาออกมาจากร้าน
เขาก็พยายามจะบอกจะอธิบายเรื่องราวต่างให้พ่อตาฟัง
แต่ไม่ทันได้อธิบายเลยครับ ตามภาพเลยฮะพ่อตาไม่ฟังอะไรเลยครับ
ทำร้ายร่างกายเขาทั้งเตะทั้งต่อยจนเขาหมดสติไปเลย
มารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือโอ้โห ปากแตกเย็บเจ็ดเข็ม ฟันโยกนะ
มีร่องรอยบอบช้ำตามร่างกายเต็มไปหมด
เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับนายวัชรากรบอกว่าเขาไม่คิดว่าจะถูกพ่อตาทำร้ายร่างกายขนาดนี้
ยังคิดอยู่เลยว่าเออพ่อตามาถึงเนี่ยน่าจะได้คุยกันก่อน
ไม่ใช่ลงมือทำร้ายจนเขาสลบไปเลย
ที่ผ่านมาเขายืนยันว่าเขาไม่เคยทำร้ายร่างกายแฟนสาวเลยนะครับ
ไม่เคยตบตีนะก็มีครั้งนั้นนั่นแหละก็จับทุ่มใส่เตียงนะ
ส่วนสาเหตุที่เกิดล่าสุดเนี่ยก็เป็นลักษณะของการป้องกันตัว

คือน่าจะลูกสาวเขาไปฟ้องว่าผมแบบ ตบตีอะไรประมาณนี้พี่

แต่จริงแล้วคือผมไม่เคยตบตีเลย

มีแต่มีแต่ผมให้ชก

เขาไม่ให้ผมอธิบายอะไรเลยคือเล่นเลยต่อย

เหมือนว่าจะเอาให้พิการอะไรประมาณนี้พี่เตะเลย
ผมก็รู้ผมก็ผิดนะพี่ผมก็ยอมรับว่าผิด
แต่คือไม่น่ามาทำกับผมแบบนี้อะพี่

ส่วนเจ้าของร้านซ่อมรถนะฮะ

วันนี้คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้คุยด้วยนะครับ

เขาบอกว่าพ่อตาของนายวัชรกรเนี่ย
คืนวันเกิดเหตุหนึ่งธันวาคมเข้ามาในร้าน

พอเจอตัวก็ลากตัวออกไปนอกร้าน

แต่ว่า ฝั่งของพ่อตาของนายวัชรกรเนี่ย

ก็เลยกลับเข้าไปเอามือถือในร้าน
มาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ

ทำร้ายจนนายวัชรกรเนี่ยสลบไปนี่ฮะ
เขาก็พาไปชี้ว่าตรงเนี้ยเนี่ยฮะ ในความรู้สึกผมเฮ้ยมันมันเกิดเรื่องแล้วผมถามเฮ้ยพี่อะไรนะทำไมทำแบบนี้อะไรเงี้ยถามว่าไอ้มึงอย่ายุ่งเดี๋ยวกูยิงเลยอ้าวชิบหายแล้วผมก็เหนื่อยใจผมก็ถอยเลยถอยว่าโทรศัพท์ชาร์จอยู่โน่นผมก็ต้องรีบไปเอาโทรศัพท์ก่อนเพราะมันมันมันมันก็ไม่รู้จะ
ทำยังไงแต่เขาก็ลากลากไปเลยลากไปตรงโน้นรถผมจอดอยู่ตรงโน้นรถสีน้ำเงิน

เสร็จแล้วก็ผมก็ตามมาโทรศัพท์ไป

เขาบอกว่าเขาไม่เคยทำร้ายร่างกายแฟนเขาใช่ไหม

มีทุ่มใส่เตียงครั้งหนึ่ง

วันนี้ติก็ไปคุยกับแฟนของนายวัชรากรนะฮะ
เป็นหญิงสาววัยรุ่นวัยสิบเจ็ดปีครับ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยทะเลาะกับนายวัชรากรแฟนนุ่มจริงนะ
ในคืนวันนั้นนะครับวันที่หนึ่งธันวาคมนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนค่ำแต่ว่าทะเลาะกันช่วงกลางวันนะครับก็กลับบ้านไป

ไปทำร้ายร่างกายนายวัชรากรแล้ว
เธอคิดว่าพ่อเธอคงจะถึงที่สุดแล้วล่ะนะถึงไปทำร้ายร่างกายนายวัชรกรนะครับ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาถูกนายวัชรากรทำร้ายร่างกายเป็นประจำในเวลาที่ทะเลาะกัน
เหตุก็คือเรื่องหึงหวงเพราะนายวัชรากรเนี่ยชอบคิดว่าเธอเนี่ยไปคุยกับผู้ชายคนอื่น
ตอนที่เขาทำร้ายร่างกายเราพ่อรู้ไหมครับ?
รู้ค่ะแต่แม่เป็นคนห้ามไว้ห้ามไม่ให้พ่อทำ
พ่อก็ยับยั้งชั่งใจแต่ว่าครั้งนี้มันเกินไป
ครั้งนี้พ่อเหลืออดแล้ว เขาทำบ่อยเกิน นี่นะฮะ
ส่วนแม่นะครับแม่ของหญิงสาวคนนี้เนี่ย
บอกว่าสามีของเธอเนี่ยรักนายวัชรกรลูกเขยมาก

สร้างบ้านให้อยู่เลยนะ นี่แม่ยายนะฮะที่คุยกับตินะฮะ
บอกว่าสร้างบ้านให้อยู่เลยแต่นายวัชรกรก็มักทะเลาะกับลูกสาวเป็นประจำ
เธอก็พยายามห้าม นายวัชรกรก็รับปากตลอดว่าเออจะไม่ทำร้ายร่างกายลูกสาวอีกแล้ว
แต่สุดท้ายก็ทำร้ายทุกครั้งนะครับเธอก็เลยเชื่อว่าสามีเธอก็คงทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
นี่นะฮะส่วนพ่อตานะครับวันนี้ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะครับ
บอกว่าก็ที่ทำไปก็เพราะว่าไม่พอใจจริงนะที่ลูกเขยเนี่ยทำร้ายร่างกายลูกสาว
ก็ให้ข้อมูลสั้นนะแค่นี้นะครับหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ทางฝั่งของลูกเขยที่ถูกพ่อตาซ้อมนะครับไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพบังปะอิน
นะบ้านที่อยู่กับพ่อตากับ ภรรยาแล้วก็แม่ยายอะเดี๋ยวไปอยู่กับพี่สาวไปก่อน ค่ะ
กว่าสถานการณ์ต่างมันจะดีขึ้น
เราก็ไปตามให้ทั้งสองฝั่งแล้วฮะ